เรื่องของฝนกันหน่อยค่ะดูด้านหลังเลย
วันนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ
แล้วหลายพื้นที่สี่สิบกว่าจังหวัดทั่วไทยเนี่ย
จะมีฝนตกลงมากรุงเทพและปริมณฑล
บ่ายเย็นค่ำไม่รอดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
บอกเอาไว้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปไล่เลียงดู
ในแต่ละจังหวัดกันหน่อยดีกว่านะคะว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
พาไปดูที่ปราจีนบุรีก่อนเมื่อวานอะที่ปราจีนบุรีเนี่ยโอ้โห
ลมพายุ ลมดูสิฝนฟ้ากระโชกเสาไฟหักแบบนี้ค่ะ
คือก่อนเสาไฟหักเนี่ยต้นกระถิ่นนรงขนาดใหญ่อายุสามสิบกว่าปีเนี่ยหัก
โค้นลงมาทับรถสองคันจอดอยู่ใต้ต้นไม้กระบะเองด้านหน้าน่ะพังเสียหาย
รถตู้สีขาวอีกคันนึงเนี่ยก็โดนทับตั้งแต่แบบหัวถึงท้ายรถเลยค่ะ
สภาพก็ยับเยินอะนะคะทีนี้ถามว่ามีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีคนอยู่ในรถไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
แล้วนอกจากนั้นนะคะเสาไฟฟ้าแรงสูงอะหักแล้วก็มาขวางถนนอีกต้นหนึ่งด้วยนะ
ที่บ้านโนนอำเภอกบินบุรีนั่นเองค่ะ ซึ่งนายวิทยาวงแสงเจ้าของรถ
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นขายของอยู่ตรงทางเข้าหมู่บ้านนะ
ลมมันมารีบเก็บเต็นต์แล้วจะไปถอยกระบะ
โอ้โหเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เลยวุ่มเดียว ที่เขาใช้แบบนี้วุ่มนะ ใช่ค่ะ
ก็หักโค้นลงมาแบบนี้แล้วก็มาทับรถเลย
แต่ยังโชคดีนะตรงที่พี่เขายังไม่ทันไปอยู่ในรถ
ใกล้จะเดินไปเลื่อนรถแล้วคิดดูถ้าพี่เขาเข้าไปในรถแล้ว
ลมพัดวูบเดียวจริงไปดูที่ปฐุมธานีกันหน่อยค่ะ
ปฐุมธานีเขาบอกโอ้โหฝนลงตกลงมาอย่างแรงลมพัดกระหน่ำเลย
พื้นที่อำเภอคลองหลวงเนี่ยปฐุมบ้านที่ฉันเองค่ะ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ

ใช่นี่แบบนี้เลย
ใครเห็นผ่านไปก็กลัวทั้งนั้นนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยอาคารดังกล่าวเนี่ยสูงประมาณสิบชั้น
ตอนเกิดเหตุไม่มีคนขับเครนอยู่นะคะ
แต่ว่ามีคนงานก่อสร้างบางส่วนค่ะ
ก็เคราะห์ดีว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ส่วนประชาชนก็มาใช้บริการที่โรงพยาบาลยังไม่มากนะ
เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดนั่นเองค่ะ

ลงไปดูที่พังงาหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ฝนตกหนักต่อเนื่องเลย
แล้วก็เป็นแบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้ว

คือภาคใต้อะคะฝนเขาจะมาแบบนี้ฟ้ามืดครึ้ม
แล้วก็มีคลื่นแรงซัดเข้าหาชายหาดเขาหลักค่ะ
หอบเอาท่อนไม้เนี่ยซัดเข้าหาชายฝั่งด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปักทงแดง
แจ้งเตือนนะห้ามลงเล่นน้ำเลย
แล้วก็ต้องให้มีเจ้าหน้าที่เดินลาดตระเวนตรงแนวชายหาด
กันอันตรายเกิดมีคนฝ่าฝืนคำสั่งไง
แล้วก็ลงไปเล่นน้ำเนี่ยเพราะว่าคลื่นดูสิเห็นไหม

นักท่องเที่ยวก็เลยบอกว่าถ้าเกิดไปเที่ยวใต้ช่วงนี้ก็

ประกาศว่าวันนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ
แน่นอนฮะประเทศไทยตอนบนอาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
ส่วนมากบริเวณด้านที่รับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
แต่ด้วยบ้านเรายังมีอากาศร้อนอบอ้าว
ร้อนจัดในบางพื้นที่อยู่ดังนั้นต้องระมัดระวัง
จังหวัดอาจจะมีฝนตกอยู่นะครับ

คุณผู้ชมอาจจะอยู่บ้านท่านแล้วบอกว่าอ้าว

ต้องดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของฝนตกในพื้นที่ด้วยนะ
อย่างเช่นถ้าบอกว่าภาคกลาง

สระบุรีกาญจนบุรีราชบุรี
ภาคเหนือฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่

นะครับแล้วก็ตอนกลางของภาคอย่างตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์นะครับส่วน

นครราชศรีมาบุรีรำแล้วก็สุรินทร์นะครับ
ส่วนภาคตะวันออกหลายจังหวัดเกือบทั้งภาคเลย
แล้วก็ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะฮะก็จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่
ฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งอันดามันเนี่ย
ฝนตกถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แทบทุกจังหวัดฝั่งอันดามันเลย
พังงาภูเก็ตกระบีตรังสตูนอย่างที่บอกไว้
พังงาเนี่ยคลื่นสูงอะนะ ใช่ค่ะนี่เข้าหน้าฝนนะนะ
จะไปสิ้นสุดหน้าฝนประมาณช่วงกลางตุลาค่ะมันอาจจะมีช่วงฝนทิ้งช่วง
ก็คือเดือนมิถุนาถึงกรกฎาแต่ที่จะตกหนักๆเนี่ยคุณ สิงหากันยาอันนั้นฝนตกชุกหนาแน่นแล้วก็ระวังจะมีพายุหมุนเขตร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นในภาคเหนือแล้วก็ ภาคอีสานด้วยนะคะ ครับ ครับ แต่ฝนน้อยกว่าปี